ดูความคืบหน้าล่าสุดสำหรับกรณีสาววัยสิบแปดนะคะ
น้องปลาที่จังหวัดสุราธานีที่ถูกฆ่าแล้วก็จุดไฟเผา
ตอนแรกผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งเลยก็คือสามีของเธอ
เธอปฏิเสธมาตลอดนะ ใช่ค่ะและล่าสุดก็คือจับตัวคนร้ายตัวจริงได้แล้วนะคะ
ก็เป็นคนที่ฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็เอาทรัพย์สินของน้องปลาไปขายค่ะ
เมื่อวานนี้มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพอุ้ยเจ้าหน้าที่ทำงานกันหนักมาก
ชาวบ้านมารอดูกันเยอะแล้วก็หวิดจะโดนรุมประชาธรรมกันด้วยนะคะ
นายพีรพลนวลเสน่ห์วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ก็คือผู้ต้องหาที่ฆ่านางสาวจริญญาช่วยพยักหรือว่าน้องปลาวัย สิบแปด ปีค่ะ
ก็ถูกตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังถูกออกหมายจับไปในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะคะ
โดยตำรวจเนี่ยเริ่มการทำแผนจากร้านทองแม่จำเริญก่อน ร้านทองแห่งนี้คือสถานที่ที่นายพีรพลเนี่ย
เอาสร้อยคอทองคำแล้วก็แหวนทองของน้องปลาไปขายได้เงินมาสองหมื่นสองพันบาทค่ะ
ซึ่งก็เอามาขายหลังจากที่ฆ่าน้องปลาแล้วอะนะคะ หลังจากนั้นก็นำตัวไปทำแผนที่ถนนสายบ้านศรีควรทอง
บ้านควนราชาในอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี จุดนี้คือจุดที่นายพีรพลเนี่ย
ดักรอน้องปลาแล้วก็พยายามจะชิงสร้อยคอทองคำแต่น้องปลาต่อสู้ขัดขืนค่ะ
นายพีรพลก็เลยเอาเท้าเนี่ยถีบน้องปลาตกลงไปในร่องน้ำข้างถนน
ตามลงไปชกที่ใบหน้าหลายต่อหลายครั้งแล้วก็บีบคอจนน้องปลาเสียชีวิต
จากนั้นก็ปลดสร้อยคอทองคำและแหวนของผู้ตายไปขายที่ร้านทองค่ะ
จุดนี้เนี่ยมีชาวบ้านหลายร้อยคนที่ดูการทำแผนอยู่ไม่พอใจมากนะคะ
เพราะถือว่านายพีรพลกระทำการโหดเหี้ยมมาก ต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนว่านายพีรพลเนี่ย
เป็นเพื่อนบ้านกันกับน้องปลาและสามีและที่สำคัญเป็นเพื่อนสนิทของสามีด้วยนะคะ
ทุกคนก็เลยโกรธแค้นมากรวมกระทั่งนี่แหละค่ะ
นายสรายุทธ์สามีเห็นไหมตำรวจต้องคุมตัวไว้เลยเพราะเขามาดูการทำแผนด้วย
แล้วเขาก็โกรธแค้นมากอีกเหมือนกัน ตำรวจก็รีบนำตัว
นายพีรพลผู้ต้องหาขึ้นรถตู้ฝาฝูงชนกลับไปสพกาญจนดิตทันทีค่ะ
ทั้งที่ยังทำแผนไม่เสร็จนะเพราะกลัวว่าเผลอจะอยู่ไม่ถึงทำแผนเสร็จเอา
เลยต้องรีบพาออกไปก่อนเพราะยังเหลือจุดที่ผู้ต้องหาเนี่ยย้อนกลับไปตรงจุดเกิดเหตุ
ก็คือจุดที่ฆ่าน้องปลาตอนห้าทุ่มเพื่อไปเอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาเพื่อซ่อนเร้นอำพราง
พลตำรวจโทพงวุฒิพงศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดบอกว่า
ตำรวจก็ใช้เวลาสืบสวนจนมีหลักฐานมัดตัวแล้วค่ะว่าผู้เกาะเหตุคือนายพีรพลแน่
เพราะว่ามีร่องรอยขีดข่วนแผลเป็นหลายแห่ง ก่อนหน้านี้นายพีรพลคนนี้ถูกตำรวจ
เรียกตัวไปสอบสวนแล้วด้วยนะคะไปสอบปากคำแล้วแต่เจ้าตัวปฏิเสธบอกว่า
รอยขีดขวนเนี่ยเกิดจากการที่เขาไปไล่จับตะกรวดในสวนยางพารา
แต่พอส่งตรวจ ดี เอ็น เอ ดูเนี่ยกลายเป็นว่า ดี เอ็น เอ มันไปตรงกับวันเกิดเหตุ
กับที่เกิดเหตุแถมกล้องวงจรปิดในร้านทองเนี่ย
จับภาพนายพีรพลตอนเอาสร้อยทองและแหวนของน้องปลาไปขายได้ชัดเจนมาก
ดิ้นไม่หลุดค่ะก็เลยต้องยอมจำนวนต่อหลักฐานแล้วสารภาพ
ว่าก่อเหตุชิงทรัพย์เพราะว่าติดการพนันแล้วก็ก่อเหตุนี้เพียงแค่คนเดียวนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งก็ข้อหาไปสามข้อหาค่ะคือชิงทรัพย์
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาซ่อนเร้นทำลายศพค่ะก็ทั้งหมดสามข้อหาโดนไปหนักเลย